เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ เพราะว่าสังคมเนี่ยให้ความสนใจค่ะ
กรณีนักแสดงคุณหมิวค่ะเธอไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏเธอบอกว่าโดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยตามมาแอบถ่ายในห้องน้ำ
แล้วเธอก็ออกมาผู้ชายคนนั้นก็หลบหนีไป
หลบหนี ไป คำถาม คือเป็น ตำรวจใช่ไหมแล้วปรากฏ ว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะ พี่ทำ อะไร กูเห็นนะ พี่ทำอะไร
แล้วพี่ เข้าห้องน้ำหญิงทำไมไม่มีอะไร ได้ยังไง พี่เอาผู้ชาย คนนี้ที่คุณหมิวพยายามที่จะเดินตามไปถ่ายคลิปเนี่ยเป็นตำรวจจริงนะคะ
ยศสิบตำรวจโทสังกัดบชนค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่หกมีนาคม
เธอตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่เลยนะคะก็คือตำรวจสนพหลโยธิน
ล่าสุดค่ะ คุณหมิวเดินทางมาที่ สน.พหลโยธินแล้วนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
เพื่อให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ได้เรียกตัว
ผู้ชายที่คุณหมิวเธอกล่าวหาเธออ้างถึงเนี่ยนะคะก็คือสิบตำรวจโท
สวัสกรหนูรีผู้บังคับหมู่งานจราจรสนทุ่งมหาเมฆคู่กรณี
มาให้ข้อมูลด้วยค่ะนี่เขาเจอหน้ากันแล้วนะเมื่อวานนะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ครับ
ทั้งคู่ก็ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะก่อนที่จะมีการพูดคุยกับสิบตำรวจโท
สวัสกรและมีการยกมือขอโทษขอโพยกันนะคะคือ คุณหมิวเนี่ยนี่จังหวะที่ให้สัมภาษณ์นะ
คุณหมิวเล่าแทนคุณตำรวจนะบอกว่าวันนั้นเนี่ยคุณตำรวจเข้าเวรจราจร
ตั้งแต่ช่วงตีห้าครึ่งจนถึงห้าทุ่มแล้วยังต้องไปดูแลการชุมนุมอีก
ทำงานลากยาวแบบนี้มาหลายวันก็เลยทำให้เบลอพลาดท่าเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะคะ
ส่วนเหตุผลที่ขับรถหลบหนีออกไปจากปั๊มโดยที่ไม่อธิบายหรือชี้แจงอะไรเลย
เพราะเห็นว่าคุณหมิวเนี่ยลักษณะคือถือมือถือแล้วก็ส่งเสียงดัง
อืมก็เลยเกิดอาการตกใจกลัว อืม นะฮะแต่ก็ได้มีการขอโทษกันแล้วนะคะ
คุณตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีคำสั่งทางการเมือง
แต่คุณหมิวก็ยังมีบางประเด็นนะที่เขาติดใจเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้เธอเครียดจนเกิดอาการโรคซึมเศร้ากำเริบนะคะ
ต้องกินยาโรคซึมเศร้าติดต่อกันไม่ต่ำกว่าวันละกว่าสิบเมตร

ธิบายให้
ก็บอกว่ามั่นใจมากว่าไม่ได้ตามมาจากไหน

แล้วก็เขาก็บอกว่ามีเจตนาที่จะแค่เข้าห้องน้ำ
แค่นั้นแล้วก็ไม่ทันได้มอง
ที่กำลังปวดท้องอยู่มากแค่นั้นเอง
ทราบไหมทราบไหมครับว่าเขาเป็นดาราครับผม

กางเกงขายาวแล้วก็ใส่ผ้าคัดปากแล้วก็ใส่แว่น
ทางตำรวจยืนยันไหมครับว่าไม่ได้รับคำสั่งจากทางการเมือง ไม่ได้รับครับ
ไม่ได้รับครับ ไม่ได้รับคำสั่งจากใครเลยครับแค่นั้นเองครับ
คดีฐานอนาจารย์หรือว่าคุกคามทางเพศได้นะคะ
เนื่องจากว่าหลักฐานเนี่ยไม่เพียงพอตอนนี้ ก็เจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานเขาตรวจมือถือของตำรวจนายนี้อยู่
ว่าข้างในมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

ตอนที่ผู้ชายคนนี้ตำรวจคนนี้เดินเข้าในห้องน้ำเนี่ย
เป็น ลักษณะการ ชะโงก หน้าเข้าไปในห้องน้ำ ศูนย์สามสี่หก สี่นะถ้า
แล้วก็ไปพบกับดาราสาวคุณหมิวทันที
ยังไม่มีการยกโทรศัพท์ขึ้นมาทำท่าถ่ายคลิปแต่อย่างใดนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาผิดได้ เนี่ยก็น่าจะเป็นข้อหาคือชนรถคนอื่น ด้วยนะ
ทำให้ตกใจกลัวอันนี้ได้อยู่นะคะ
จบแล้วเรื่องนี้นะคะ